เดี๋ยวนี้เวลาเราจะตามติดชีวิตใคร

หนุ่มไฮโซทายาทเจ้าของบริษัท

ให้ดูไลฟ์สไตล์ของลูกคุณหนูต่างนานา

คุณว่ามันได้ไหมล่ะคะ มันก็ผิดกฎหมายดิ
ตำรวจก็จับไงล่ะคะหลักฐานครบมือ
ขนาดนี้เลยนี่แหละค่ะ

มีตั้งแต่คลิปรีวิวรถหรูซุปเปอร์คาร์

เฟอรารี่ก็ดีแลมโบกินี่หรือว่า
ปอเช่นะคะแล้วก็ยังมี

ด้วยการพาเนี่ย

หรือการล้างรถด้วย

คือเอาพูดกันง่ายคือเราจะเห็นพวกอะไรอย่างนี้

พวกคนรวยรวยเมืองนอกที่เขาใช้ชีวิตแบบ

ลูกเสือลูก สิงโตต่างๆ นานา อะไรอย่าง เงี้ยหรืออย่างที่เราจะเห็นกันบ่อยฝรั่งก็จะมีโปรยเงินบ้างใช่ไหม หรือใส่ทองเยอะๆหรือเนี่ยแข่งรถเนี่ย คุณเหมือนภาพยนตร์ดังๆอ่า เออ
อะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยประเด็นก็คือว่า

เอารถหรูมาแข่งกันบนทางด่วน

คือพูดเชิญชวนเลยค่ะว่าอ้าวใครมีรถหรูอะไรอย่างนี้

พันธุ์ตำรวจเอกนิธิธรจินตกานนท์
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจร
จับเลยจ้า จับนายจิรวัตรจิติมานะสัจจะอายุ ยี่สิบสาม ปีเองค่ะ เป็นแอดมินแล้วก็เป็นเจ้า
ก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาสนับสนุน
ส่งเสริมให้มีการแข่งรถในทางสาธารณะ

ทำไมผู้ชายชอบไปซิ่งรถ

เขาก็นัดหมายกันไปประลองความเร็ว
มีให้สัญญาณปล่อยตัวจากจุดเริ่มต้น

จนถึงเส้นชัยที่ด่านเชียงราก

จับนายนัทพลเตชะอาพรชัย

ข้อหาแข่งรถในทางสาธารณะ

คุ้มไหมล่ะ คุ้มไหมล่ะ

รับสารภาพนะคะว่ารวมกลุ่มกับเพื่อน

ก็ปกติเขาก็จะมีเหมือนแก๊งไงคุณ
แก๊งพอชแก๊งเฟอรารี่

ไปพูดคุยกินดื่มชากินข้าวกัน

ใช่คือเขาบอกว่าจริงก็ไม่ได้มี

และเขาขอโทษสังคมในฐานะที่เป็นยูทูปเบอร์
ที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคมก็แล้วกัน

ตำรวจก็ให้ข้อมูลของนายจิรวัตรคนนี้นะคะว่า

กว่า ยี่สิบสาม ล้านบาท

ระดับปริญญาตรีภาคอินเตอร์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง รวยไม่ผิดมีรถหรูไม่ผิดแต่ว่าต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย คือคุณจะมีไลฟ์ส
ยังไงก็ได้นั่นชีวิตส่วนตัวของเงินของคุณชีวิตคุณ
อวดก็ไม่ว่าอยากโชว์ก็ไม่ว่า

กฎในเกณฑ์ที่ถูกกฎหมายอยากทำอะไรทำเลย

อันนี้มันถนนสาธารณะนะครับ